คุณผู้ชมคะเปิดศักราชใหม่หนึ่งมกราคมสองพันห้า
หลายคนบอกว่าเป็นปีหนูทองแต่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นปีหนูไฟ

มีเหตุการณ์ไฟไหม้ร้านขายปุ๋ยรายใหญ่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
คือสภาพตอนที่ไฟไหม้เนี่ยร้านเนี่ยเสียหายไปหกคูหาเลยนะคะ
ปุ๋ยยาผลิตภัณฑ์เคมีต่างเสียหายวอดเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันหน่อยค่ะ
นี่ นี่เหตุการณ์สดๆช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เปิดศักราชใหม่ก็เอาซะละนี่ค่ะ

ภายในร้านขายยาปุ๋ยแล้วก็อาหารสัตว์ขนาดหกคูหา
ชื่อร้านบัวทองของนายสุภาพแผงแสนอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนมะลิวันบ้านกงตำบลดอนโมง
อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คือตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
นายสุภาพเจ้าของร้านพักอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งเพลิงมันลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะ
เพราะว่ามีปุ๋ยเคมีแล้วก็อาหารสัตว์ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่หลังจากได้รับแจ้งเหตุระดมรถดับเพลิงไปกว่าสิบคันค่ะ
ฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้
ทำงานนานเหมือนกันนะคะผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง

เพราะว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เกิดไฟไหม้
เป็นสารที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้เป็นอย่างดี
เคมีที่ถูกเผาก็ทำให้เป็นอุปสรรค

แล้วก็ยังมีควันพวยพุ่งออกมาบนถนนสายหลัก
เป็นอุปสรรคต่อการสัญจรอีก
เบื้องต้นพบว่าปุ๋ยเคมีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอาหารสัตว์
และอื่นถูกไฟเผาวอดทั้งหมดนะคะ
นางพิมพ์ใจพานพังเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
เปลวไฟลุกมาจากด้านหลังของห้องก่อน
แล้วก็มีควันดำพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลา
และช่วงนั้นค่ะมีคุณยายอายุแปดสิบปีเป็นแม่ของเจ้าของร้าน

ชาวบ้านก็ต้องช่วยพยุงคุณยายออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย

ซึ่งนอนพักผ่อนอยู่ภายในบ้าน

พร้อมกับนำรถกระบะสองคันออกจากจุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
ข้างในเลยค่ะเพราะว่า เร็วมากค่ะเพราะว่าจะเข้าไปดูว่ามันมาจากตรงไหนที่เข้าไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นประตูดึงอะค่ะ เป็นชัตเตอร์ อีกห้องที่มัน
ไฟมันมาน่ะคือเขาล็อกข้างหน้าเราจะเข้า
ล็อกมาจากด้านหน้าจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้
บอกว่าเบื้องต้นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
น่ามาจากเรื่องของไฟฟ้ารัดวงจร
แต่เอาล่ะตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุ
เดี๋ยวต้องรอตำรวจสพตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ส่วนเรื่องของการประเมินมูลค่าความเสียหายยังประเมินไม่ได้
แต่คาดว่าความเสียหายน่าจะหลักล้านบาทนะคะ